มีเรื่องที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันเลย

คืนสามสิบเมษายนนะฮะ

ไล่ทำร้ายมาตำรวจก็เรียกมา

ที่หน้าหมู่บ้านพฤกษาวิวสี่สิบสี่

ตำรวจสั่งให้ยกมือขึ้น
นั่งลงถอดเสื้อแล้วตรวจค้นตัว

โอ้โหแล้วคุณผู้ชมดูต่อนะคะ

เอาเท้าเหยียบหัวเหยียบตัว
เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยค่อยดูไปเรื่อยนะคะครับ

บังคับให้นอนกับพื้นด้วย

ตำรวจไม่ฟังเขาเลยเขาถูกคู่อริไล่ทำร้ายมา
เห็นรถตำรวจอุตส่าห์ขี่รถมาหา

คำถามคือทำไมต้องทำขนาดนี้
นั่นน่ะสิ ต่อให้เขาทำผิดสมมุติว่าผิดกฎหมาย
อะไรอย่างนี้นะก็นำตัวไปโรงพักสิเนี่ยจับขึ้นรถไปเลย

จะล็อกใส่กุญแจมือก็เอาขึ้นหลังกระบะไป
เนี่ยก็นี่เอาเข็มขัดตี
นี่ค่ะแจ้งข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
และเรื่องของการพาปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แต่เสียงวิจารณ์เยอะว่ามันเกินไปไหม

มันเหยียดหยามความเป็นมนุษย์เลยนะ
ถ้าจับดีพาขึ้นรถไปดำเนินคดีมันอีกเรื่องหนึ่งเลย

ยังเป็นเยาวชนอยู่แล้วไม่ได้ก่ออาทยากรรมรุนแรง
ไม่ได้แหกด่านหนีด่านไม่ได้อะไร
คือสุดท้ายคุณก็ให้เขาขึ้นรถนั่นแหละ

แต่ตอนแรก ก่อนจะพาขึ้นรถอย่างนี้

เนี่ย นี่ที่หมู่บ้านพฤกษาวิวสี่สิบสี่หน้าหมู่บ้านนะฮะ
นนบรมราชชนนีตะบนบางเตยอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
วิจารณ์หนักมากจริงค่ะ

ตำรวจต้องตอบคำถามสังคมให้ได้นะคะ

คือถ้าดูคลิปตั้งแต่ตอนแรกจะเห็นชัดเลยใช่ไหม

ว่าจักรยานยนต์ขี่เข้ามาเนี่ยคือมุ่งมาหารถตำรวจเลย
ขี่ไปหาตำรวจเลยไปขอความช่วยเหลือ

ใช่ค่ะเดี๋ยวกลับมามาดูเหตุการณ์นี้ค่ะ